แล้วก็จะต้องให้เวลาทางผู้ช่วยโค้ชคนใหม่นะครับ
สัญหาผู้เล่นที่จะเข้ามาในการอุ่นเครื่องหรือว่าแข่งขันในรอบต่อไป
ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
แล้วก็จะมีการประชุมเพื่อหาผู้ที่เหมาะสมเข้ามารับตำแหน่งต่อไป
กระบวนการในการสัญหาผู้ช่วยโค้ชนั้นก็อาจจะไม่ทันในการเก็บตัวช่วงนี้แน่นอนนะครับ
แต่ก็จะสัญหาให้ทันก่อนถึงช่วงเก็บตัวในครั้งต่อไปคือมีนาคมปีหน้า
ที่จะมีเกมบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
แล้วก็จะต้องให้เวลาผู้ช่วยคนใหม่ทำงานเพื่อสเกาะผู้เล่น
แล้วก็หาผู้เล่นนะครับมาเก็บตัวฝึกซ้อมในครั้งต่อไปครับ
ส่วนนิชิโนครับมีการเรียกผู้เล่นเพิ่มเติม
ก็คือเรียกทางปวีตันทะเตมีประกันหลังจากราบุรี

ในการลงเล่นกับทีมไทยลีกออลสตาร์ สิบสี่ พฤศจิกายน

จะเข้ามาตรวจหาเชื้อโควิดในวันที่เก้าพฤศจิกายน
จากนั้นจะเข้าแคมป์นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน
ที่สนามซ้อมวินมิลฟุตบอลคลับครับ
เกมระหว่างทีมชาติไทยเจอกับออลสตาร์ไทยลีก

ในเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ